พรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ได้เป็นพรรคใหญ่ในภาคอีสาน
ถ้านับโดยจำนวนสสที่ที่เรามี
แต่ว่าในแง่ของความตั้งใจความมุ่งมั่น
ที่จะเสนอนโยบายที่จะตอบโจทย์ความต้องการ
ของพี่น้องชาวอีสานนั้นผมคิดว่าเราไม่ด้อยกว่าใคร

หมายถึง โครงการอย่างเช่นเรื่องของเบี้ยสูงอายุ
เบี้ยผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราเป็นผู้ริเริ่ม
แล้วก็เป็นพรรคแรกที่ได้จัดเสนอให้ผู้สูงอายุได้รับอย่างถ้วนหน้า
เรื่องของการเรียนฟรี เรื่องของการแก้หนี้นอกระบบ
ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่เราก็จะสานต่อ
ในส่วนของการแก้หนี้นอกระบบ ความหมายก็คือการโอนหนี้
ที่ปัจจุบันอาจจะแบกภาระดอกเบี้ยระดับเดือนละสิบเดือนละยี่สิบนะครับ
เข้ามาสู่การเป็นหนี้ในระบบธนาคารของรัฐ

ซึ่งในสมัยที่เป็นรัฐบาลเราได้บริหารจัดการช่วยคนไปแล้ว

แต่ในยุคสมัยปัจจุบันนะครับที่เราจะเสนอเพิ่มเติม
ก็คือนโยบายแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
ในส่วนของการแก้จนในบริบทที่เกี่ยวกับพี่น้องชาวอีสาน
ก็คงหนีเรื่องที่เราจะช่วยพี่น้องเกษตรกรไม่ได้นะครับ
ในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยวิธีการที่เราจะใช้
ก็คือวิธีการที่เราได้เคยประสบความสำเร็จ
ในการใช้มาแล้วในสมัยที่คุณอภิสิทธิ์
เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี นั่นก็คือการประกันรายได้
ซึ่งการประกันรายได้เนี่ยจะครอบคลุมถึงพืชเศรษฐกิจ
สำคัญสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวอีสาน
ว่าพี่น้องเกษตรกรไม่มีวันที่จะขาดทุน
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีนโยบายที่จะเพิ่มความมั่นคงทางด้าน
การมีที่ทำกินให้กับพี่น้องเกษตรกร

แล้วก็เรื่องการจัดหาแหล่งน้ำนะครับ
ให้พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมีแหล่งน้ำของตนเองได้
มีน้ำใช้ ทุกวันทั้งปีนะครับ
ด้วยนโยบายกองทุนน้ำ